ว่าเป็นอาหารที่หลายคนชื่นชอบนะคะ
แต่ว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเอาใจชาวมุสลิมค่ะ
ที่ต้องการจะรับประทานซูชิหรือว่าซาซิมิที่เรียกว่าหาทานได้ค่อนข้างยากนะคะ
ซึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้นอกจากที่จะเป็นเมนูญี่ปุ่นถูกหลักฮาล้านแล้ว
ยังใช้วัตถุดิบชั้นเลิศและรสชาติอร่อยกันด้วย
ติดตามคุณชะดารัฐโภคัธนวัฒน์ไปชิมกันค่ะ
ซูชิหน้าเอ็นกาวะคำโตที่ใช้ครีบปลาตาเดียว
กัดแล้วละลายในปากรสชาตินุ่มลิ้น
แถมพิเศษตรงข้าวปั้นที่หากไม่บอกคงแทบไม่รู้ค่ะว่า
เป็นซูชิที่ใช้เหล้ามิลินสูตรพิเศษ ถูกหลักอาหารฮาลาล
เป็นหนึ่งในเมนูพิเศษของร้านออริกามิแจเปนิสคาเฟ่
ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมสไตล์ฮาลาล
หรือจะเป็นเมนูซาชิมิเนื้อแซลมอนนอเวย์สด
ทานกับซอสโชยูแบบพิเศษไม่ผสมเหล้า
แต่ยังคงได้รสชาติแบบอาหารญี่ปุ่นแท้ค่ะ
แซลมอนครีมชีสจานนี้ฮิตสุดๆที่ใครมาก็ต้องสั่งค่ะ
เพราะเป็นซูชิโรหน้าแซลมอน
เพิ่มความพิเศษเอาใจคนรักชีส
ด้วยการสอดไส้ครีมชีสเข้าไปค่ะ
ส่วนเมนูล่าสุดของทางร้านค่ะ คือเมนูคาบายากิ
หรือแซลมอนโรส่วนท้องแร่ติดหนัง
เนื่องมาจากว่ามีลูกค้านะคะถามหาเมนูปลาไหลกันมากค่ะ
ทางร้านจึงได้นำเนื้อแซลมอนไปหมักกับซอสดำสูตรพิเศษ
เพื่อให้ได้รสชาติใกล้เคียงกับปลาไหลมากที่สุดค่ะ
เพราะก่อนจะนำปลาไหลมาประกอบอาหาร
จะต้องผ่านการหมักแอลกอฮอล์ทำให้ไม่ถูกหลักอาหารฮาลาล
ทางร้านจึงคิดเมนูพิเศษที่ทำจากแซลมอนขึ้นแทนค่ะ
นอกจากจะหน้าตาเหมือนปลาไหลแล้ว รสชาติก็ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ
กว่าจะมาเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฮาล้านเหล่านี้
หนึ่งในเจ้าของร้านซึ่งมีอาชีพหลักเป็นนักบินต้อง
ไปเสาะหาวัตถุดิบที่ได้รับการรับรองเครื่องหมายฮาลาลจากหลายประเทศทั่วโลก มาเพื่อใช้ประกอบอาหารค่ะ และยังใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ปี เพื่อคิดค้นสูตรที่ทำให้รสชาติ
คล้ายคลึงกับอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับมากที่สุดค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยสินค้าเราจะเดินทางมาจากทั่วโลก

มาจากมาเลหรือหรือหรือสิงคโปร์
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีเอกสารรับรอง
Certify ฮาลาลจากจากเหมือนเป็นสมาคม
องค์กรกลางของเขาอย่างถูกต้องนะครับ
ซึ่งเราก็เลยนำมาขายทำให้พี่น้องมุสลิม
มั่นใจได้อยู่แล้วว่าว่าเราฮาลาลจริง
บรรยากาศร้านยังตกแต่งแบบสไตล์มินิมอล
โทนสีอบอุ่นเข้ากับเฟอร์นิเจอร์โต๊ะไม้
คอนเซ็ปต์ของร้านคือความเรียบง่าย
แต่ซับซ้อนอยู่ในตัวเหมือนชื่อออริกามิ
ออริกามิเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นศิลปะการพับกระดาษของญี่ปุ่นนะ
เพราะฉะนั้นเราจะสื่อถึงความเรียบง่ายของของญี่ปุ่น
แต่ว่ามีความซับซ้อนอยู่ในตัว
ที่มาของการที่เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ฮาลาลเนี่ย
มันมีความซับซ้อนในการที่เราจะต้องไปสรรหาวัตถุดิบ
รวมถึงหาวัตถุดิบที่มันพรีเมียมแล้วก็ฮาลาล
ด้วยรสชาติที่ไม่แพ้ต้นตำรับ
จึงมีลูกค้าที่ไม่ใช่มุสลิมแวะเวียนมารับประทานไม่ขาดสายค่ะ
สำหรับใครที่อยากลองลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นแบบฮาลาน
ร้านออริกามิตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก ยี่สิบ
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน